เรื่องที่มีความสุขกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
คุณจ๊ะนงพนีคุณผู้ชมค่ะ
บอกว่าปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยจ่ายจ่ายจ่าย

คือเป็นข่าวฮือฮานะคะที่เรานำเสนอไปแล้วนะจ๊ะว่า
มอบเงินให้กับพี่สาวและพี่เขยเนี่ย

ฟังดูนะคะตอนนั้นก็ว่าเยอะแล้วใช่ไหมพี่แจ๊ค
แล้วก็เมื่อถึงคิวต้องให้บุพการีบ้าง

ถูกต้องงานนี้ค่ะเปย์หนักสุดเลย
มอบให้คนละหนึ่งล้านบาท
ฟังไม่ผิดคนละหนึ่งล้านบาทค่ะ
แต่ว่ากว่าจะให้ได้เรานะอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ย
ไปดูภาพนี้ก่อนละกันนะ
คุณได้เงินมาน่ะไม่ใช่ได้มาง่ายนะ

เดี๋ยวจะให้เลือกนะมีกล่องเล็กกับกล่องใหญ่

แต่แม่เปิดก่อนกติกามีนะแม่ต้องเต้น
โอ้ย โอ้ย หนึ่งล้านบาทเย้
คุณพ่อคุณพ่อนี่ก็คุบไวเหมือนกันนะคะเงินน่ะ
เจ้าดำมากับหมานะมายินดีด้วยนะ
ให้แม่คนละหนึ่งล้านไปเลยจุกเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
กว่าจะได้นะแหมลีลาคุณแม่ดีมากเลยนะคะเหมือนน้องจ๊ะเลยค่ะ
โยกย้ายใส่สเอวฉันชอบตัวหลังอะ ทำไม?
น้องหมาไง เห็นไหมนางเต้นดีดีใจกับพ่อแม่นางนะ แหม
น่ารักนะบ้านนางใหญ่นะแล้วก็นี่หลายคนสงสัย
เดี๋ยวก่อนนะปีที่ผ่านมาเนี่ยนะจ๊ะอาสยามเนี่ยถูก cancel งานมามาก

เอาเงินมาจากไหน เออถามหน่อย

เขาบอกว่าเนี่ยนะปีใหม่ที่ถูกยกเลิกงานไม่เป็นไร
เพราะว่าเขาเนี่ยเก็บเงินไว้ เออเขาเก็บเงินแบบฝากออมไว้อย่างเงี้ย
พอถึงสิ้นปีนะก็เป็นช่วงที่สามารถถอนออกมาได้พอดีเลย
ก็เลยมอบเอาเลิกเอาใช้คุณพ่อคุณแม่คนละหนึ่งล้านบาทก็เป็นเคล็ดนะ
เพราะว่าปีนี้อะไรขอให้เงินเข้ามาขอให้งานเข้ามาแบบนี้คุณผู้ชม

สาธุดิฉันเห็นแบบนี้แล้วนะคะพ่อแม่ดิฉันรอก่อนนะคะ

ก็มีความฝันที่อยากจะทำให้เป็นเหมือนฝัน
ฝันคือฝัน เอออะรอดูไปก่อนละกันนะคุณ